ทางตำรวจได้ฝากเตือนไปยังเด็กช่างกลแล้วนะคะถ้าหากว่าชอบมีพฤติกรรมรุนแรง

ในการดำเนินคดีกับผู้ปกครองของเด็กที่ก่อเหตุทะเลาวิวาสแล้วนะคะ
จากกรณีที่มีเด็กนักเรียนช่างกลใช้ปืนยิงเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี
นักเรียนโรงเรียนช่างกลแห่งหนึ่งเสียชีวิต
ในท้องที่สถานีตำรวจนครบานบึงกลุ่ม

ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วสองคน
พบว่าเป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีเช่นกัน
โดยทั้งคู่เป็นนักเรียนโรงเรียนอาชีวะชื่อดังแห่งหนึ่ง
ได้ร่วมกันใช้ปืนยิงเยาวชนหญิงจนเสียชีวิต
และเยาวชนทั้งสองคนถูกดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า
ล่าสุดตำรวจดำเนินคดีกับมารดาของนายบีม เยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี
รวมทั้งดำเนินคดีกับบิดาของนายการิม เยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี
ความผิดฐานกระทำการบังคับขู่เข็นยุโยงส่งเสริมช่วยเหลือ
หรือสนับสนุนให้นักเรียนหรือนักศึกษาฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติ
ตามมาตรา หกสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อันเป็นเหตุให้นักเรียนหรือนักศึกษาไปก่อการทะเลาะวิวาท

ที่สารจะตัดสินจำคุกคนละหกเดือนปรับคนละหกหมื่นบาท
แต่ผู้ปกครองรับสารภาพสารจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
คงจำคุกคนละสามเดือนปรับคนละสามหมื่นบาท
โทษจำคุกนั้นรอลงอาญาคนละสองปีค่ะ
ซึ่งการดำเนินคดีกับผู้ปกครองทั้งสองรายนี้เป็นคดีแรก
ตั้งแต่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชประกาศออกมา
ตำรวจก็เลยฝากไปถึงเยาวชนที่คิดจะก่อเหตุทะเลาวิวาส
ให้นึกถึงผู้ปกครองที่จะได้รับโทษตามกฎหมายด้วยนะคะ
ถ้าหากบุตรหลานยังคงไม่เลิกพฤติกรรมใช้ความรุนแรงค่ะ